ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปจอดรถในย่านที่มีสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
แต่ไปเจอคนมาเก็บค่าที่จอดรถ
ถามว่ามันก็ถนนสาธารณะทำไมต้องจ่าย
ผู้ชายคนนั้นอ้างว่าตำรวจสั่งให้เขามาดูแลแล้วก็เก็บค่าที่จอดรถครับ ค่ะ
เอาแล้วพี่พี่เป็นใครอะพี่มาเรียกเก็บเงินผมอะ
เอานี่มันที่สาธารณะหรือเปล่านี่มันถนนสาธารณะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วพี่มาเรียกเก็บเงินทำไมอะ
ก็บอกว่าเออน้องเสียไม่ไม่เป็นไรน้อง

ไม่เมื่อกี้พี่พูดนะ

พอผู้ชายคนนี้เดินมาเก็บค่าที่จอดรถยี่สิบบาท
อ้างว่าดูแลให้กับตำรวจตำรวจให้มาเก็บ
จริงแล้วเขาจอดรถตรงข้ามร้าน
ซึ่งเป็นร้านที่เขาไปเที่ยวนี่แหละคุณผู้ชม
ก็มีการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา

ถนนประชาสำราญเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ห่างจากโซนที่เป็นสถานบันเทิงสักร้อยเมตร

มันเป็นฟุตบาทซึ่งมันห้ามจอด
จอดได้แค่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นฟุตบาทขาวดำ

เที่ยวเขาไปเที่ยวกันก็ไปจอดกันเต็มสองข้างทาง
ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสมาเป็นเด็กรับฝากรถ
เรียกเก็บค่าที่จอดรถบางคนก็ยอมจ่ายบางคนก็ไม่ยอมจ่าย
ใครจ่ายก็แล้วกันก่อนหน้านี้เคยมีการแจ้งความกวาดล้างไปแล้วนะครับ
ทางด้านของรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นคุณมนตรีบอกว่า
พื้นที่นี้เป็นถนนสาธารณะและไม่มีการเรียกเก็บค่าที่จอดแน่

หลังจากเกิดเหตุก็เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ทางด้านภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรขอนแก่นท่านพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ยืนยันว่าตำรวจไม่มีนโยบาย
หรือว่าให้ประชาชนและเจ้าของร้านเรียกเก็บค่าที่จอดรถใด

หลังจากนี้จะส่งตำรวจลงไปตรวจสอบทุกคืน
ถ้าพบว่ามีกลุ่มคนที่ไปเรียกเก็บกระทำความผิด
ก็จะจับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ